กลับมาในช่วงนี้มาติดตามคอนเสิร์ตการกุศลที่มีชื่อว่าแสงเทียนบันดาลใจนะคะ
ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาศิลปินแล้วก็คนจากหลากหลายอาชีพนะคะ
ที่มีหัวใจเดียวกันนั่นก็คือความจงรักพักดี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
มาร่วมกันรำลึกถึงพระองค์ท่านและสารต่อพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพลมาขับร้องในคอนเสิร์ตการกุศลแสงเทียนบันดาลใจ
โดยนักร้องกิติมศักดิ์ที่มาร่วมขึ้นเวทีในครั้งนี้ก็มีมากกว่า ยี่สิบ ชีวิตนะคะ
อาทิหม่อมหลวงสราลีกิติยากรสองอดีตนายกรัฐมนตรีก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ
ทั้งท่านชวนหลีกภัยแล้วก็ท่านอภิษฎเวชาชีวะ
จากนี้ยังประกอบไปด้วยศิลปินนักร้องเสียงคุณภาพอีกครับข้าง
ไม่ว่าจะเป็นคุณฟอร์ดศพชัยคุณเจี๊ยบนนทิยาและคู่รักต่างวัยอย่างจิ๊บวสุและจ้าจ๋าพิมรตานะคะ
ได้มาเชิญชวนให้แฟนเพลงชาวบันเทิงไทยรัฐด้วยเสียงเพลง
เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนไปดูกันค่ะ
คือชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็ชอบแล้วนะพี่จิ๊บ
แสงเทียนบันดาลใจนะครับบันดาลใจพวกเรา
มาหลายสิบปีนะฮะที่พระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์ตั้งแต่บทเพลงแรก

จนกระทั่งถึง สี่สิบแปด บทเพลง เป็นเพลงที่ฟังแล้วเป็นมงคลแห่งชีวิต
ร้องก็เป็นเป็นมงคลแห่งชีวิตนะครับร้องแล้วจะรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่น

นะครับครบทุกเพลงและทั้งสองเวอร์ชันก็คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
พวกเราตั้งใจจะนำมามอบให้กับแฟนๆทุกท่านส่งท้ายปีนะคะ
ไปชมคอนเสิร์ตกันได้ค่ะเป็นคอนเสิร์ตดี

ในคอนเสิร์ตแสงเทียนบันดาลใจ
ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
วันที่ สิบสี่ ธันวาคม หนึ่ง รอบเวลา หนึ่งทุ่มตรงค่ะ

นอกจากจะดื่มดำไปกับบทเพลงพระราชนิพลแล้ว

เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายบัตรจะนำไปมอบให้กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
เพื่อนำไปใช้เป็นทุนการศึกษาแก่บุตรของทหารผ่านศึกนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลแล้วก็ยังเป็นการรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วย
คุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามดูกันได้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ